ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้คือเราต้องลุ้นกันแบบวันต่อวันเลยนะฮะ
กับกรณีการกลับมาของคุณทักษิณว่า สิบ สิงหาจะมาตามนัดหรือเปล่า
คือตอนแรกเนี่ยหลายคนก็มั่นใจกันแล้วว่าโอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอเลย
ตำรวจเองก็มีการเตรียมเส้นทางพร้อมเลยว่าคุณอุ้งอิงลูกสาวคุณทักษิณ
บอกแล้วว่าสิบสิงหานี่กลับแน่กลับด้วยเครื่องบินส่วนตัวลงดอนเมือง

คุณชูวิทย์ออกมาแฉฮ่องกงซูเปอร์ดีล อี พี หนึ่ง อี พี สอง
เมื่อคืนนี้อ่านข่าวกันอยู่กับพี่อุ๋ยสองคนสักพักหนึ่งฮะอะไรนะคะ
เนี่ยเกมพลิก คุณชูวิทย์ เกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทย
สถานการณ์เปลี่ยนอ้าวสามบรรทัศน์ ครับ
ไม่มีใครได้หลับได้นอนกันอันนี้คือภาพที่เราแคปมา
เมื่อวานนี้หลังคุณชุวิตโพสต์หนึ่งนาทีนะคะโพสต์ไปนาทีเดียวคุณดูความคิดเห็นสิ
แป๊บเดียวร้อยกว่าความเห็นแล้วก็ แปดสิบเจ็ด ครั้งที่แชร์
แล้วตอนนี้คือโอ้โหไปไกลแล้วครับ ทะลุไปเลยจริงๆนะคะ
ค่ำวานนี้แค่สามประโยคนี้โอ้โหแฮชแท็กมาเลยค่ะโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วมีอีกอันหนึ่งในคอมเมนต์คุณชูวิทย์เขียนว่าสัญญาณอันตรายเกินคาดเดา
นี่ถ้าคุณชูวิทย์ยังเดาไม่ได้แล้วใครจะเดาได้คะเนี่ย
นี่ค่ะแล้วมีเนื้อเพลงไว้ใจของวงไมโครด้วย
ที่ฉันขออนุญาตอ่านนะคะไม่ร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เพราะรักจึงยอมทุกอย่างก็คิดขอโทษนะคะยาวมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาท่อนฮุกเลยก็ได้ เอาเนื้อเพลงมาทั้งหมด
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ใจคือโดนทำร้ายแทบเสียคน
สุดยอดและถ้าท่อนประโยคสุดท้ายที่บอกว่าจุดจบก็คือต้องเสียใจ
เอาเท่านี้พอ รุนแรงเลวร้ายกว่าทุกครั้งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
จุดจบมีรออยู่แล้วปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร
ยังไงคะตกลงปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร
ใครรู้คะคุณชูวิทย์ตอนนี้ทุกคนอยากรู้มาก

เอ้าเช้าวันนี้คุณอุ้งอิ๊งลูกสาวคุณทักษิณ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
เข้าไปคอมเมนต์สั้นเพราะว่า
เพจของพี่ยุทธ์คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวเนี่ย

คุณอุ้งเข้าไปคอมเมนต์สั้นสองคำคุณอ่านค่ะ

คุณอุ้งอิงคอมเมนต์ว่าเพอร์เจอร์
แต่แค่นั้นนะคะและไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นอีก
เที่ยงสามสิบหกนาทีคุณชุวิตโพสต์ย้ำอีกครั้งบอก
ถ้าใครคิดว่าทักษิณจะกลับมาไทย สิบ สิงหาคม
แล้วมีตำรวจเจ้าหน้าที่ราชธรรมไปรับตัว
นำหมายสารพาตัวเข้าเรือนจำเพื่อรับโทษสามคดีรวมสิบปีตามปกติ
ถือว่าคิดผิด
ไม่รู้ใจทักษิณ
เพราะถ้าหากจะทำแบบนั้นจริงเนี่ย
ไม่ต้องรอถึงสิบห้าสิบหกปีก็ได้มั้ง
จะมากลับเอาช่วงเดือนสิงหาคมที่กำลังร้อนแรงเรื่องการโหวตหานายก
จัดตั้งศูนย์อำนาจใหม่บริหารประเทศ
กำหนดการ สิบ สิงหาคม
มันต้องมีวาระพิเศษแน่นอน

ปกติในวันแรกเมื่อก้าวเท้าเข้าคุกทำประวัติ
สามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลได้เลย

แต่คนระดับนายกรัฐมนตรีที่กระทำผิดกฎหมาย
ถ้าใครจะคิดว่าเหมือนคนธรรมดาได้

การขอพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคล

แม้นักโทษเด็ดขาดชายในคุกมีสิทธิ์ยื่นขอ

ยกเว้นโทษที่เป็นความผิดต่อตัวพระองค์ท่าน
เช่นคดีหมินพระบรมเดชานุภาพหรือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เมื่อมีพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคลให้มีธงนำ
เปิดทางไปที่คุกได้รับอิสรภาพ
ส่วนคนทำผิดคดีทุจริตปล้นช่อกงทุกคดี
แต่ไม่เคยได้รับพระราชทานอภัยโทษส่วนบุคคล
ถ้ามีใครไปบอกทักษิณว่าทำได้
คงจะเป็นแผนหลอกให้ทักษิณเคลิ้มซะมากกว่า
ในช่วงนี้พักเพื่อไทยเป็นตัวแปร
ถ้าเทไปข้างไหนคั่วเก่าคั่วใหม่ก็ได้อำนาจ
คนระดับอดีตนายกจากบ้านไป สิบหก ปี
ย่อมต้องการกลับบ้านเกิดเป็นเรื่องปกติ
แต่ครั้นจะกลับมาโดยไม่มีอำนาจ
ก็คงกลับมานานแล้วไม่ต้องมากลับเอาช่วงนี้
เกมแห่งอำนาจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
ถ้าไม่มั่นใจทักษิณไม่กลับแน่นอน
บอกได้เลยว่าสี่สิงหาคมนี้ต้องยื้อและดึงเชงกันสุดฤทธิ์

ยกเลิกแผนกลับไทยไม่มีกำหนด
จนกว่ารัฐบาลจะลงตัวติ่งท้ายค่ะ

ส่วนใครว่าผมเพอร์เจอร์ไม่โกรธหรอกครับ
เข้าใจดีว่าคุณอุ้งอิ๊งอยากให้พ่อกลับบ้าน

ส่วนผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้น
อีกหนึ่งคนที่ก็มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้สอบถามด้วยเหมือนกันฮะ
คุณอดีศรเนี่ยบอกว่าก็เห็นด้วยกับคุณอุ้งอิงนะ
มองว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์เนี่ย

แล้วก็บอกด้วยว่าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ย

ไทยรัฐทีวีมีโอกาสโทรศัพท์สอบถามคุณอดิศรเพียงเกตส

กรณีที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์บอกว่าเกมเปลี่ยน
คุณทักษิณคงจะไม่กลับประเทศในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
คุณอดิศรบอกว่าเห็นด้วยกับคุณอุ้งอิงที่บอกแบบนั้น
เพราะไม่มีใครเขารู้ดีไปกว่าคุณอุ้งอิ๊งหรอก
ส่วนการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็เป็นเรื่องภายในพรรคของเขา
อย่างไรก็ตามมีจุดยืนชัดเจนว่าพักเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ

เหมือนน้ำกับไฟมันจะอยู่รวมกันไม่ได้

เห็นด้วยกับคุณอุ้งอิงครับไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณอุ้งอิงครับ
เป็นเรื่องกิจการภายในของพรรคพลังประชารัฐ ครับคงไม่
เกี่ยวกับเรื่องอื่น ก็ว่ากันไป จากระเบียบ
ภายในมั้งครับ ถ้าไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขสองลุงอะพี่คือยินดีที่จะร่วมไหมคะ?
ผมผมยังไม่ทราบเรื่องของพลังประชารัฐ
ผมยังมีจุดยืนว่าในการต่อสู้ครั้งที่ผ่านมา
เรากับพลังประชารัฐเหมือนน้ำกับน้
มันอยู่ นะครับเป็นคู่ต่อสู้ทางการเมืองกันอย่างชัดเจน เนี่ยครับ
พลังประชารัฐกับเพื่อไทยนั้นก็เหมือนน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้นะครับ